สวัสดีค่ะได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราทั้งสามคนในคู่กัดสะบัดข่าว
เจอกับผมชนะคุณชิสาและน้องจูด้งครับ

บ่ายสามโมงครึ่งเจอกันแบบนี้เลย
ทำไมจูด้งทำไมปากมันจังเลยลูก

กินในน้ำนะ อ๋อไปกินในน้ำปากมันก็เลยมัน

ผมกินแล้วผมม้วนต้วนม้วนต้วนเลยทีเดียวเชียว

รอจะอ่านรอจะดูอยู่แล้วนะ

วันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรามันหลากหลายนะคุณจูด้งคุณชิสา

หนุ่มน้อยใจภรรยาหลังเมีย
ให้เลี้ยงลูกคนเดียวเพียงลำพัง
คิดสั้นโดดสะพาน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต้องติดตาม
ที่ปฐุมธานีเจ้าของบ้านภาวะ
ถูกกระหน่ำยิงกำแพงบ้านพรุน
งงยิงบ้านทำไมสาเหตุจากอะไรต้องติดตาม
เรื่องนี้คุณครูฟิลขาดเห็นนักเรียนเล่นมือถือก็เลย
กระโดดเตะแถมด่าถึงบุพการี
เอ้าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้ยังส่งข้อความมากันได้นะ

ใช่แล้วค่ะแฟนรายการของเรานี่เรียกว่ามีทุกเพศทุกวัย
คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณลูกคุณหลานก็มี

อะเห็นบอกว่าช่วงนี้เรามีการแสดงให้ได้ดูกันเหรอ

คือพี่ชิสาเนี่ยคุณผู้ชมบอกกันเลยนะว่า
เวลาที่จะอ่านข่าวพยากรอากาศเขาต้องมีศิลปะการแสดงนะฮะ
ต้องใช้การแสดงผสมผสานกับการอ่านข่าว
เรียกได้ว่ายืนหนึ่งที่นี่ที่นี้เออลองดูไหม

เธอออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้นะ
สมบงสมบัติอะไรก็ไม่ต้องเอาออกไป ขอโทษครับ

มันก็จะต้องหาวิธีระบายอะไรอย่างนี้แหละ

โอ้โหลานการแสดงนี่เป็นเลิศเลย
จะดีขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูในช่วง

สกิดยิ้ม
อุ้ย เหยียบอะไรลูกโดนอะไร ไหนข้างไหนลูก
นี่หรอ ฉันมีหลักฐานที่เธอ
เล่นละคร เจ็บไหมลูก ด้วย
ญี่ปุ่น เป็นไงเนียนไหมฮะเนียน

เรื่องของเรื่องเนี่ยไปเปิดลิ้นชักอะแล้วเอาของออกมาทำไงต่อ
แกล้งทำเป็นลื่นล้มครับ

คุณพ่อให้เป่ากลับไปเรียกความสงสาร
คือเวลาปกติเวลาที่มีลูกสาวเนี่ย
คุณแม่อย่ามาแย่งความรักจากหนูนะคะประมาณเนี้ยนี่
อารมณ์ประมาณใช่ครับเวลาที่มีลูกสาวอะเนาะ ใช่ครับ คุณก็ลูกสาว คุณก็มีลูกสาว คุณก็มี
ลูกสาวเป็นยังไงอย่างนี้เลยไหม ใช่เออส่วนใหญ่ลูกสาวก็จะติด
คุณพ่อลูกชายก็จะติดคุณแม่ ใช่มันจะเอา feel ประมาณคลิปนี้เลย
เหมือนกันเลยผมลูกชายส่วนใหญ่ลูกชายจะติดแม่ใช่ไหม
เด็กผมก็ติดแม่นะ แต่โตมาเนี่ยนะ ติดแล้ว
อะไรคะติดงานติดงานที่ไหนติดงานมากเลยชอบที่จะทำงานอย่างเดียวเลย
ไม่น่าไม่กลับบ้านกลับช่อง ทำแต่งาน อย่าให้เช็คไทม์ไลน์เนาะ ครับ
คุณผู้ชมฮะอีกสักหนึ่งเรื่องแล้วกันคุณจูด้ง
ไปดูสกิดยิ้มที่สองครับคุณผู้ชมไปดูเรื่องฟิลเตอร์กันบ้าง
ฟิลเตอร์ดีก็น่ารักคุกคิแต่ว่าถ้าฟิลเตอร์ไม่ดีก็น่ากลัวนะครับ
เอาดูไปเรื่อยๆนะ เนี่ย ตาโบ ตาโบเลย ค่ะ คือ

มันเกิดอะไรขึ้นนี่มันคือฟิลเตอร์ ใช่ครับฟิลเตอร์เหมือนกับตาตาขอบตาดำ
ขอบตาดำไปทางทำ คือเอาเด็กเด็กตกใจแล้วหนึ่งเห็นไหม
กลัวไอ้ตาเธอเป็นอะไรทำไมมันถึงโบ๋เป็นสีดำแบบนี้ ใช่
คุณจูด้ง เสร็จแล้วอันนี้ไม่พอเดี๋ยวมันจะมีจังหวะดึง
ที่มีผู้ใหญ่คนหนึ่งเดินเข้ามาจังหวะนี้หูหูพอดีเลยค่ะ
น่ากลัวกว่าคุณน้องเขาอีก คือฟิลเตอร์นี้เอาไว้หลอกหลอกเด็กได้นะ ใช่ไหม
เวลาที่แบบเล่นมือถือมากไปแล้วแบบลูกพอเถอะแล้วลูกไม่ยอมพอ
จัดเลยฟิลเตอร์นี้คือเด็กกลัวเลยจ้า เล่นจนตาช้ำตาบวมหมดเนอะ
อันนี้ไม่ใช่แค่เด็กตกใจผู้ใหญ่อย่างเราก็ตกใจนะเอาจริงแล้ว
ฟิลเตอร์หลอกเด็ก เออเดี๋ยวเอาไปใช้บ้าง ใช่ทำ
แต่คุณคุณชนะนี่ไม่ได้ตาดำเพราะฟิลเตอร์นะตาดำเพราะทำอุปกรณ์
ใช่ทั้งวันทั้งคืนไม่หลับไม่นอนคุณนี่ช่างรู้เดี๋ยวตำรวจมาหา
คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราพักกันแป๊บเดียวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆได้
คู่กัดสะบัดข่าว
อากาศมันร้อนจริงร้อนอย่างเดียวไม่พอทำเอาเราเครียดแล้วเครียดเรื่องของ
การขึ้นราคาของสินค้าชนิดต่างอีกต่างหาก โอ้โห หลายอย่างแล้วนะคะ
บางทีก็พวกพืชผักต่างหรือว่าเนื้อสัตว์
ล่าสุดไข่ไก่ค่ะคุณผู้ชมปรับราคาขึ้นนิดนึง

จากตอนแรกเนี่ยมีแต่เนื้อสัตว์กับพวกพืชผักอะไรพวกนี้นะ

ไข่ไก่นี่ถือว่าเป็นโปรตีนราคาประหยัดที่เราก็ต้องมีติดบ้าน
แต่ว่าตอนนี้ค่ะนายกสมาคมการค้าผู้ค้าไข่ไทยแจ้งว่า
สหกรณ์ขอแจ้งราคาแนะนำไข่ไก่คละณหน้าฟาร์มเกษตรกร
วันที่หกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ ราคาแนะนำไข่ไก่คละอยู่ที่ฟองละสามบาทยี่สิบสตางค์ ส่วนไข่ไก่นะคะไข่ไก่อื่นๆก็จะปรับราคาขึ้น อืม โอ้โฮ

พอเราพูดว่าฟองแล้วปรับในหลักสตางค์เนี่ยมันอาจจะไม่เห็นภาพ
แต่พอดูเป็นแผงเนี่ยแผงละหกบาท
พ่อค้าแม่ค้าเขาซื้อหลายแผงสิบแผงก็หกสิบแล้วไง
เรานะคุณชิสาเวลาไปจ่ายตลาดเนี่ยเราก็ไม่ซื้อฟองเดียวหรอก
ใช่ไหมคุณจูด้งคุณไปจ่ายตลาดไหม

ให้คุณภรรยาให้คุณแฟนไปซื้อ
ก็กลับมาบ่นบ้างใช่ไหมว่าราคามันแพงขึ้นใช่ไหมล่ะ

กินยังไงดีให้มันประหยัดให้มันคุ้มค่ากินมันทั้งเปลือกเลยไหม คุณเป็นคนหรือคุณตัวอะไรคะเนี่ย
ออะ ลองจัดสรรเวลา จัดสรรเงินดูแล้วกันนะคะ ให้มันคุ้มค่าสักฟองหนึ่งอะ ครับมาเรื่องนี้กันหน่อยครับโอ้โหฮือฮากันเลยเรียกได้ว่าประกาศประชดจะฆ่าตัวตายผ่านไลฟ์ในโซเชียล

อายุสามสิบสามปีคนนี้เนี่ยอาชีพรับจ้างทำนา
ขึ้นมาก็พยายามหาที่ระบาย ไม่รู้จะไปบอกใครครับนี่ ค่ะ
ระบายผ่านทางโซเชียลไลฟ์สดแบบนี้ตัดเพราะชีวิตฮะ
บอกไปไม่ไหวแล้วมันเหนื่อยเหลือเกินพยายามแก้ไขปัญหาทุกอย่างแล้ว
ซ้ำร้ายภรรยาหนีปล่อยให้ตัวเขาเลี้ยงลูกอยู่คนเดียว
ลูกก็ไม่สบายด้วยเนี่ยค่ะหลังจากไลฟ์สดแล้วช่วงบ่ายเนี่ยนะคะ
ผ่านไปช่วงทุ่มหนึ่งค่ะนายสักกรินเนี่ยอยู่ในสภาพคือถอดเสื้อนุ่งกางเกงวอร์มขายาวตัวเดียวแล้วนะคะ
จากนั้นเขาปีนขึ้นไปอยู่นอกราวสะพานลอยคนข้ามถนนเนี่ยค่ะ
แล้วยืนเกาะรั้วอยู่อย่างนั้นนะคะอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอ
เสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาทั้งร้องไห้ทั้งตะโกนตัดเพาะชีวิตค่ะ
ตำรวจและกู้ภัยก็ต้องรีบมาจัดการโดยการปิดถนนด้านล่างก่อน
แล้วก็นำเบาะลมมากางรองเอาไว้อย่างนี้
จากนั้นค่ะก็ไปรับตัวลูกของนายสักกรินเนี่ย
ให้มาช่วยเกลี้ยกล่อมให้เลิกคิดสั้นหน่อย
ใช้เวลาเกือบชั่วโมงนะคะแต่ไม่เป็นผลค่ะคุณจูด้งคุณชนะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยให้เพื่อนคนหนึ่งของนายสักกรินเนี่ย
เข้าไปคุยเพื่อดึงความสนใจและสุดท้ายเนี่ยก็กรูไปชาร์จตัวกันได้
ไปดูนาทีชีวิตนี้กันค่ะ
โอ้โถสักกรินเอ้ย ค่ะ

เจ้าหน้าที่นะฮะนำตัวนายสักกรินลงมา

แต่อย่างนี้ก็อย่าไม่ได้ไปโทษทางภรรยาอะไรเขานะ
ปัญหาครอบครัวเขาก็ต้องหาทางแก้กันไปอะเนาะ
แต่อย่างนี้ครับเขาบอกว่านายสักกรินเนี่ยยังมีลูกกับภรรยาเก่าอีกสองคนไง
ตัวนายสักกรินเองก็ต้องแบกภาระหาเงินเลี้ยงดูลูก
รวมแล้วนะเขาบอกว่าห้าคน

แต่อย่ามองว่าเป็นปัญหาถ้าหากเราตั้งใจทำเพื่อลูกถูกไหม

เอางี้ละกันก็ได้แต่พูดให้กำลังใจแต่ก็อยากจะให้กำลังใจแบบจริงเลยว่า
ให้มีกำลังใจกลับมาสู้ต่อเพราะคนเรายังมีชีวิตอยู่

มีกำลังวางชาอยู่นะคะสามารถทำมาหากินได้ก็สู้กันต่อไป

มาดูอีกหนึ่งเรื่องที่ชวนเอาเจ้าของบ้านงงอะค่ะ
อยู่บ้านดีไม่รู้ไปมีอาริที่ไหน
มีคนเนี่ยใช้ปืนมายิงรัวบ้านกระหน่ำ
เกิดอะไรขึ้นไปดูเหตุการณ์กันค่ะ

ลองนับดูนะผมว่ามีเฉียดสิบนัดนะ ปั้งปั้งปั้งปั้ง
วงจรปิดที่หน้าบ้านพักนี่แหละคุณผู้ชมค่ะ
บันทึกเหตุวินาทีที่คนร้ายขี่รถมอเตอร์ไซค์มาจอด
แล้วก็สาดกระสุนใส่ผนังกำแพงบ้าน
เสียงดังสนั่นค่ะ เก้านัดค่ะคุณผู้ชม จากนั้นก็ขับขี่รถหลบหนีไป ครับ เก้านัด
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสามทุ่มวันที่สี่กรกฎาคมนะคะ
คือช่วงเวลาสามทุ่มเนี่ยคนในบ้านเขายังไม่นอนเลยอะ
แต่พอได้ยินอย่างนี้เสียขวัญนะคะคุณ
โอ้โหเป็นผมก็กลัวเหมือนกันนะครับ
นี่ฮะพอตรวจสอบเนี่ยทราบว่าบ้านที่เกิดเหตุครับ
อยู่ภายในซอยวัดไพร่ฟ้าอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีครับ
ซึ่งตำรวจก็ไปตรวจสอบครับพบรอยกระสุนที่กำแพงบ้าน
ทะลุแล้วก็ไปถูกรถยนต์นะครับ
แล้วก็ถูกบริเวณภายในตัวบ้านด้วยนะครับ

คือยิงจากตรงนี้ฮะเห็นไหมฮะ
นี่หลักฐานที่เจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเขาแสดงเอาไว้

ใช่ครับแล้วก็พบปลอกกระสุนเนี่ยขนาดจุดสามแปดตกที่หน้าบ้านเนี่ย
ทั้งหมดเนี่ยฮะเก้าปลอกครับ

วิถีกระสุนยิงตรงเข้ามาในบ้านแบบนี้
แล้วเจ้าของบ้านเขาบอกว่าช่วงเวลานั้นเขายังอยู่แถวนี้กันอยู่เลย
อยู่ในบ้านนั่นแหละแต่อยู่ในระยะของวิถีกระสุน
ยิงแบบนี้หมายเอาชีวิตหรือเปล่า
เหมือนเจตนาหรือเปล่าเขาเจาะเลยใช่ไหมคะ

ส่วนเจ้าของบ้านคือนายบัญชามณีโชธอายุสามสิบเจ็ดปี
เขาบอกว่าตอนแรกนะคิดว่าน่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นคึกขนอง
ยิงปืนขึ้นฟ้า แต่พอออกมาดูโอ้โหตกใจสิคะ อ่า
เพราะบ้านก็พลุนรถก็พังเสียหายด้วย
เราก็มานั่งทบทวนเราไปมีปัญหากับใครหรือเปล่า
ก็คิดแล้วไม่เคยมีปัญหากับใคร
ก็เลยไม่รู้ว่าวัตถุประสงค์ของผู้ก่อเหตุเกิดจากอะไร
แต่จากพฤติการแล้วเนี่ยเขาบอกมั่นใจนะว่าไม่ใช่แค่ข่มขู่
เพราะว่าจุดที่คนร้ายกระหน่ำยิงเนี่ยเป็นบริเวณห้องนอนของแม่
แต่เคราะห์ดีตรงที่ว่ากระสุนไม่ทะลุเข้ามาในบ้าน
เพราะอย่างนั้นอาจจะมีข่าวร้ายเกิดขึ้นก็ได้
เบื้องต้นนะคะตำรวจสพเมืองปฐุมธานี
อยู่ระหว่างไล่แกะรอยกล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่าง
ก็คาดว่าน่าจะหาตัวได้ไม่ยากและจะพบตัวเร็วนี้นะคะ
เขาก็ยังไม่ได้ตัดข้อสงสัยอันไหนออกไปนะฮะ
ถึงแม้ว่าทางเจ้าของบ้านจะบอกว่าก็ไม่ได้มีเรื่องกับใคร
แต่มันก็เป็นไปได้ถ้าสมมุติว่าไม่ได้มีเรื่องกับใคร

ไปดูเรื่องราวในโรงเรียนกันบ้างครับคุณผู้ชมครับ

นะฮะแล้วจากนั้นแหละคุณครูมาเห็นพอดีขึ้นครับ
ด่าถึงบุพการีของนักเรียนหนำซ้ำยังเตะขานักเรียนด้วยครับ
ครูไม่มีเสียงเบา มึงมีปัญหาอะไรสองตัวนี่ฮะ เล่นโทรศัพท์ เวลาครูสอนเนี่ยครูบอกอะ โอ้ยด่าหยาบอย่างนี้เลยอะ
แต่ว่าต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะ
ใช่ครับ เรื่องราวมันเป็นยังไงไล่เลี่ยงให้ฟังหน่อยฮะ
นี่ฮะอันนี้เนี่ยเป็นคลิปเสียงครับที่มีคนบันทึกไว้ครับ
ขณะที่ครูประจำชั้นเป็นผู้ชายนะครับ
ฟิวขาดครับสาดคำด่าใส่นักเรียนหญิงสองคน
ที่เล่นโทรศัพท์ขณะที่สอนครับ
ด้วยถ้อยคำหยาบคายแบบที่เราได้ยินนี่แหละในช่วงบางคลิปเนี่ยบางตอนในช่วงเนี่ย ครับ
ก็มีการด่าไปถึงบุปการีด้วยนะครับ
คือคลิปเสียงนี้เนี่ยคุณพ่อของนักเรียนหญิงชั้นมสอง
เขานำมาร้องเรียนบอกว่าเป็นครูในโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในจังหวัดลำปางเหตุมันเกิดในช่วงสักแปดโมงเช้าของวันที่ห้ากรกฎาคม
ครับเอาล่ะคุณพ่อเขาบอกแบบนี้ยอมรับผิดอย่างหนึ่งคือ
ลูกสาวนั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่หน้าห้องก่อนเข้าเรียนเวลาสักเล็กน้อยแหละ
ก็น่าจะเป็นช่วงที่คาบเกี่ยวกันเพราะมันแปดโมงใช่ไหมล่ะ
น่าจะแบบว่าเคารพทงชาติเสร็จแล้วไปยืนหน้าเสาทงกันเสร็จแล้ว
กำลังจะเข้าเรียนกันในช่วงเวลานั้นเหมือนกับว่านักเรียนเขาเล่นมือถือก่อนที่จะเข้าห้องเรียน
พอครูประจำชั้นเดินมาก็เห็นก็เลยดุด่าเขาให้
ว่าเอ๊ะทำไมมาเล่นมือถืออยู่ตรงนี้ได้เวลาเรียนแล้วลักษณะเป็นแบบนี้
แต่ไอ้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นจริงมันไม่ใช่เรื่องของการดุด่าอย่างเดียว
เห็นบอกว่ามีการทำร้ายร่างกายอันนี้คือทางฝั่งของคุณพ่อของนักเรียนบอกนะ
บอกว่ามีการกระโดดเตะเข้าไปที่ขาซ้ายของลูกสาวของเขาเนี่ยอย่างแรงหนึ่งครั้ง
เห็นบอกว่านักเรียนเจ็บขาลากเลยนะ
โหแรงเลยนะแบบนี้เลยเหรอฮะ
นี่ครับคุณพ่อยอมรับว่าลูกผิดจริงครับที่เล่นโทรศัพท์มือถือ
แต่สิ่งที่คุณครูท่านนี้ทำเนี่ยเอ๊ะมันเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
ทั้งใช้อารมณ์แล้วก็ขาดสติ
หากยังควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าจะทำร้ายนักเรียนอีกหรือเปล่า
ผู้ชองก็ยืนยันว่าเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวจะร้องเรียนทางด้านต้นสังกัด
แล้วก็เอาเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดนะครับ
เอางี้นะยังไงก็ต้องค่อยพูดค่อยจานะ

ผมก็ยังเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าคุณครูเขามีความตั้งใจดี
ในเรื่องของการที่จะดูแลนักเรียนให้ได้ดีที่สุด

แต่บางครั้งบางคาไม่รู้เหมือนกันฟิลขาดเกิดจากอะไร

แล้วเรื่องของการทำโทษถ้ามันมากเกินไปอันนี้
มันก็ไม่เหมาะสมนะคะอาจจะถูกวิพากษ์วิจารณ์นะคะ
แต่ว่าเรื่องนี้ถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวมารายงานให้ทราบกันต่อนะคะ
มาที่เรื่องนี้กันบ้างรถกู้ภัยที่เขาใช้ลำเลียงคนเจ็บ
และบางครั้งก็ต้องลำเลียงศพ
มันก็จะมีเรื่องของวิญญาณที่พูดถึงกันนะดิ
เราเล่าข่าวอยู่บ่อยคุณไม่แกล้งกลัวจริงเลย
คุณกลัวเวอร์คุณกลัวเวอร์ไปอะ

รถตู้คันนี้ต้องตั้งกฎไว้เลย

ถ้าหากไม่ยอมไปที่แบบว่าไปสู่สุขติ

ถ้ายังจะอยู่ที่รถคันนี้แล้วก็ต้องปฏิบัติตามกฎนี้เลยครับ
กฎเหล็กของวิญญาณการอยู่ในรถปางศิลาทองศูนย์

นั่งกันอย่างเป็นระเบียบห้ามส่งเสียงดัง
เข้าใจไหมเด็กๆ ห้ามยื่นแขนขาออกนอกรถ
ถึงที่หมายกรุณาลงจากรถนะเขาเอาไปส่งแล้วก็ลง

ถ้านึกถึงกันขอสามตัวตรงตรง
เฮ้ย กดตามนี้

คุณผู้ชมเอาจริงที่เราต้องมาเล่าข่าวนี้เพราะว่าอะไร

มันเป็นกระแสในโซเชียลมีคนไปถ่ายรูปนี้แล้วก็โพสต์เอาไว้

กู้ภัยเจ้าของรถคันนี้เขาก็ต้องมาชี้แจงว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คุณผู้ชมนี่คือรถตู้กู้ภัยปางศิลาทองศูนย์สองของอาสากู้ภัยสว่างกำแพงเพชร
จุดปางศิลาทองตำบลโพทองอำเภอปางศิลาทองจังหวัดกำแพงเพชร
บอกชัดหาเจอแน่นอน

คือนั่งกันอย่างเป็นระเบียบห้ามส่งเสียงดัง
ห้ามยื่นแขนขาออกนอกรถ

ห้ามปรากฏตัวในสภาพสยดสยอง

ไม่ได้ห้ามคนนะยังมีอีกข้อที่หกห้ามแกล้งคนขับและทีมงาน
ข้อเจ็ดห้ามปรากฏตัวขณะปฏิบัติหน้าที่
กำลังทำงานช่วยเหลือผู้เจ็บผู้ป่วยอยู่
โหลพลวดมาเดี๋ยวอะไรมันก็เรียราชนะสิ
หมายถึงน้ำตานะ ข้อแปดครับถ้าถึงที่หมายกรุณาลงจากรถนะครับ

หมายถึงวิญญาณนะ เอาหมายถึงคนเจ็บแล้วก็คนป่วยที่ไปส่งด้วย อ๋อ

ข้อเก้าถ้าหากว่าวิญญาณนึกถึงกัน ขอสาม ค่ะ
ตัวตรง อันนี้คือย้ำเลย แบบนี้เลย
ช่วงนี้กู้ภัยก็ลำบากนะ ลำบากกันทุกอาชีพแหละ

สำหรับรถตู้คันนี้ค่ะบอกอย่างนี้ละกัน

ทะเบียนค่ะบใบไม้รอเรือห้าหกหกเจ็ดกำแพงเพชร
ดูรวมแล้วเนี่ยลักษณะภายนอกก็ไม่ต่างจากรถตู้กู้ภัยทั่วไป
มันต่างตรงสติ๊กเกอร์กฎเก้าข้อนี่แหละค่ะ
และอย่างที่คุณชนะบอกไปพอคลิปนี้เผยแพร่นะคะ
ชาวเน็ตโอ้โหมาแสดงความคิดเห็นกันมากมาย
หลายคนขำหลายคนหัวเราะกับไอเดียที่มันสร้างสรรค์บันเจิด
เจ้าของเฟซบุ๊กนะครับนายสุรินพึ่งธรรมอายุห้าสิบเอ็ดปีเนี่ยก็บอกว่านี่
ตรงนี้เนี่ยจุดปางศิลาทองเนี่ยบอกเลยนะว่า
ตรงนี้ก็เราก็ใช้เพื่อในการนำเลียงผู้ป่วยผู้เจ็บ
แล้วก็เรื่องของการประสบอุบัติเหตุก็ไปหมดทุกที่นั่นแหละ
แต่อย่างนี้ละกันหลายคนเห็นแล้วมันก็แสดงความเห็นกันไปเยอะ
สองทางอะนะแต่ส่วนใหญ่ก็ จะบอกว่า เออก็เป็นไอเดียที่ดีส่วนเหล็กของวิญญาณนะฮะ
ดูแล้วไม่เครียดดูแล้วแบบสนุกสนานดี
เขาเองก็ยืนยันนะว่าไอ้ที่ทำออกมาเนี่ย
ก็เพื่อคลายเครียดคลายกังวล
ไม่อยากให้คนที่ใช้รถคันนี้เนี่ยรู้สึกเครียด

เราเคยเล่าถึงเรื่องของวิญญาณหลอนเกี่ยวกับรถกู้ภัยมาก็เยอะ
กลัวนะ บางทีขับขับอยู่แบบเหลียวหลังไปแล้วเจออะไรอย่างเงี้ย

พอมีกฎอย่างนี้คุณจูด้งเห็นไหม
ผีมันต้องปฏิบัติตามแล้ว ใช่ไหม ใช่

คุณชนะตั้งกฎอะไรไว้ในรถของคุณไหมคะ
เคยตั้งกฎไว้แล้วแต่ก็ไม่เคยทำตามหรอก
มีดิบอกแม่ย่านางบางทีโอ้โหชอบบน
เหรอคะ เออบ่นว่าขับเนี่ยทำไมมันขับออกซ้ายออกขวา
ขับผิดเส้นทางขับเบาเราก็บอกเออ
อุตส่าห์ตั้งกฎไว้ก็ไม่เคยปฏิบัติตามกฎบ่นตลอด
ทำอะไรกับแม่ย่านางไม่ได้ ก็ต้องปล่อย
คุณชนะคุณจะเซ็งไปมากกว่านี้
จะบอกคุณว่าอย่างนี้การขับขี่รถบนท้องถนนมันก็ต้องมีกฎใช่ไหมคะ
กฎระเบียบกฎจราจรไม่ใช่แค่ขับรถไม่ประมาทเท่านั้น
แต่เรื่องของการขนของก็สำคัญและจำเป็น
ไปดูกรณีแบบนี้เขาขนของมาเยอะขนาดนี้แล้วคนจะอยู่ที่ไหนคะ

นี่เป็นคำถามที่ชาวเน็ตต่างก็ถามเจ้าของคนที่ขับรถคันนี้เหมือนกันว่า
ไม่กลัวตายเลยเหรอเสี่ยงขนาดนี้นึกว่าเป็นซุปเปอร์ฮีโร่หรือยังไง

ถ้าเกิดมันหล่นลงมาเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น
แล้วน่าจะเป็นถนนทางหลวงหรือถนนทางด่วน

ไม่แน่ใจแต่เอาล่ะถนนมันหลายเลนแบบนี้
เขาต้องขับเร็วแน่ มอเตอร์เวย์ความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ถ้าหากเกาะไม่ดีเนี่ยนะคะร่วงหล่นลงมานี่ไม่อยากจะนึกภาพเลยจริง
ชาวเน็ตเขาก็หวาดเสียวไปด้วยล่ะค่ะคุณผู้ชมแบบนี้ทำไงดีอะ
เอายางมารัดไหม รัดคน ดีไหมจูด้งดีไหม เลือดจะไปเดินนะ
หาอุปกรณ์ถูกไหมคะมารัดมาดึงมาขึงให้มันแน่น
ไม่ต้องหรอกถ้าคนให้ไปอยู่ในรถออกมาไม่ได้
ค่ะมันมีเรื่องของการบรรทุกของถ้าเป็นรถกระบะแบบนี้
ขนของอะสูงได้ไม่เกินสามเมตรนี่คิดว่าน่าจะไม่เกินหรอกนะคะ

ถูกก็คือต้องคลุมให้มิดชิดยิ่งพวกรถบรรทุกต่างก็ต้องคลุมไม่ให้มีอะไรหล่นลงมา
แต่ไม่ได้หมายความว่าสายรัฐจะมารัดคนแล้วให้อยู่ตรงนี้ได้

อันนี้เล่าสู่กันฟังนะถ้าเจออย่างนี้ก็ช่วยเตือนกันด้วย

ไปดูข่าวนี้กันบ้างครับ เวลาพูดถึงรถแห่เนี่ยเราก็มักจะโอ้โหเต้นกันสนุกสนาน
เออโจ๊ะถึงแต่ว่าสาวแก๊งนี้สนุกเกินเหตุ
เขย่ารั้วของบ้านคุณป้าท่านนี้เกือบถล่มครับ

โอ้ นี่

สนุกอะไร เออ

สนุกแบบนี้พี่ไม่ว่าแต่ไปเขย่ารั้วป้าแบบนั้นมันก็ไม่ได้นะ

ยังไม่หยุดด้วยนะ เออดูสิฮะนี่ฮะความสนุกครอบงำสาวๆแก๊งนี้
เรื่องของเรื่องนี้ก็คือมีรถแห่ก็เต้นกันตามภาษา
แต่ทีนี้เต้นที่อื่นก็ได้ครับ
สาวคนนี้ดูไปขยมตรงนั้นน่ะ
ขย่มแล้วรั้วก็ไม่ได้ว่าจะแข็งแรงจริง

เป็นรั้วไม้ไผ่แบบนี้แล้วมันปักลงดิน

ไปขยมแบบนั้นคุณป้าก็เอาจะทำไง

ถ้าเป็นบ้านดิฉันดิฉันเอาน้ำร้อนสาดเลยค่ะ
เห็นแล้วก็ออกมาแสดงความคิดเห็นก็ได้อาจจะพูดถึงเจตนาของตัวเองก็ได้นะคะ

โอ้โหบางทีเรื่องของพื้นลื่นพื้นลื่นปื๊ดเนี่ยมันต้องระวัง
เดินให้ดีไม่งั้นอาจจะเสียท่าแบบสาวคนนี้ฮะ

เนี่ยฮะ เนี่ยสะโพกลงเลยนะคุณชนะคุณ

แล้วยิ่งช่วงนี้มันหน้าฝน
ฝนมันก็สาดมาในบ้านนั่นแหละ
กระเบื้องที่เราปูเอาไว้ในบ้านอะ

โอ้โหล้มลงไปแบบนี้เจ็บนะครับ

ที่เคยลื่นหน้าบ้านแบบนี้มาแล้ว

เพื่อนบ้านอยู่เป็นแถวเลยแล้วเขารู้ด้วยว่าคุณชนะเนี่ย

ม กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออน
และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง